คราวนี้เอาแบบโรตีล่ะได้ไหม

พี่ชอบอะไรสายไข่หรือสายนม

ไปที่เมืองพังงาครับร้านมามาโรตี
ไม่ได้หวานแต่โรตีเท่านั้นอะไรหวานด้วยล่ะจ๊
ไม่ได้เป็นคนสวยไม่ได้รวยอะไร หากว่าคบที่ใจลูกสะใภ้อยู่ทางนี้ หากไม่มองที่หน้าตาหน่อย
มีสิทธิ์บ้างไหมพี่ จะไม่ให้ sorry
บัดซี่ใครแน่นอน
แหมเขาทำยังไม่ทันเสร็จเลย
ภูมิกับผมบอกน่ากินแล้วเมื่อกี้ได้ยิน

โรตีสิเอางี้พี่ต้นพี่ต้นอ่านได้ไหมผมจะดูภาพข่าวนี้
ไม่ได้ผมก็ต้องดูภาพตามไปด้วยที่คุณอ่าน
อันนี้คือน้องยะฮะน้องยะเป็นแม่ค้าหน้ามนต์คนขายโรตี
กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ฮะ
แล้วก็จะมีหนุ่มแวะเวียนมาคอมเมนต์กันรัวเลยนะครับ
จนเกิดเป็นกระแสแม่ค้าโรตีสวยในขณะนี้นะครับ
นักข่าวนะครับที่ไปที่ร้านโรตีของน้องยะเนี่ยนะฮะ
ร้านมามาโรตีเป็นร้านเล็กๆตั้งขายอยู่หน้าเซเว่นลำแก่นนะฮะ
แถวสี่แยกทัพละมุอำเภอท้ายเหมือง
เว่นนี้ผมต้องเคยไปนะ จริงนะฮะแต่ตอนนั้นไม่เจอนะครับ จริง
ที่พังงาเนี่ยลูกค้าแน่นเลยเห็นไหมแล้วขอโทษส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย
หนุ่มน้อยก็ไปอะผมไปได้เว้ยเขาบอกมีหนุ่มใหญ่ไปด้วย
พี่ต้น ปุ้ยหัวเราะอะไร เออมีหนุ่มใหญ่ไปด้วยผมไปได้ละมายืนรุมรอสั่ง หนุ่มใหญ่
ยืน รุม นะครับ อ่าโอ้โหแสดงว่าไปกันเยอะนะครับนอกจากแม่ค้าสวยแล้วนะ
ร้านนี้ทีเด็ดเขาบอกว่าโอ้โหคัดสรรมาเลยถ้าใครชอบโรตีนะ
ถ้าไม่กินแบบหวานเขามีโรตีน้ำแกงด้วย
โรตีรวมมิตรก็มีโรตีแบบธรรมดาก็มีโรตี
หน้าต่างๆก็มีนะ หน้าอะไรบ้าง เขาบอก โรตีจัมโบ้โรตีฝอยทองโรตีข้าวโพดโรตีตบโรตีโรตีตบ ไม่รู้ เออ อ่าโรตีตบโรตีอัลมอนด์ แล้ว ก็โรตีไส้ชีส ถ้าใครชอท้อง ร้องเลย อะไรนะ ใครตบ อ๋อ มีชื่อนี้ด้วยเหรอฮะ อ๋อ บแบบเขาเป็นของ
ข่าวคุณรู้จักมัตตะบะไหม มัตตบะไก่ก็มี นะฮะ รู้จัก โรตีมัตตบะ ของโปรด ดีมาก
นี่แหละครับทางร้านทำแป้งสดนวดเองทุกวัน
แป้งจะหอมบางกรอบอร่อยนะครับ
ใครอยากจะพิสูจน์ความสวยของแม่ค้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ

อยากพิสูจน์ความสวย เออ คุณพูดเอง

ใครอยากพิสูจน์ความสวยของแม่ค้าสามารถไปชิมฝีมือน้องยะได้ที่ร้านนี้

หน้าเซเว่นลำแก่นแถวแถวสี่แยกทัพละมุอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าโควิดซา

ผมจะพาลูกไปเที่ยวทะเลพังงา

เขาหลักแล้วก็ไปท้ายเมืองใกล้กัน

น้องยะหน้าหวานน่าทานเหลือเกินโรตีมัตตะบะ ครับ
กับพี่ต้นไปพร้อมกันหนูอ่านคนเดียวไหวไหม อุ้ยพี่เพื่อสิ่งนี้

ตบตบ น่าจะ ทำโรตีแล้วตบอย่างนี้

ถ้าไหน มีความ รู้บอกผมหน่อยผมไม่ทราบจริงๆมันยุ่ยอะ